เดี๋ยวจะพาไปดูกับพิธีหนึ่งเขาบอกว่าเป็นพิธีเสี่ยงทายแบบโบราณหาชมได้ยากเป็นแบบไหนไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับคนบางกลุ่ม เมื่อต้องการอยากจะรู้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า
พวกเขาจะนึกถึงหมอดูและการทำพิธีเสี่ยงทาย
วันนี้เราจะพาไปดูการทำพิธีเสี่ยงทายแบบโบราณ จะมีพิธีเสี่ยงทายอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ
พิธีแรกเขาใช้หุ่นตุ๊กตานางกวักมาเสี่ยงทายครับ
หลายๆคนคงไม่เคยเห็นพิธีกรรมนี้
ได้ยาก โดยพิธีมีชื่อว่า นางกวักเสี่ยงทาย เป็นพิธีกรรมของชาว
พวนในจังหวัดลบบุรี ที่สืบทอดทำต่อกันมาอย่างช้านาน
โดยพิธีกรรมนี้จะใช้เพื่อการทำนายเสี่ยงดวงหรือพยากรณ์ดวงชะตาล่วงหน้าของชาวไทยพวนที่มีมาแต่โบราณซึ่งคนโบราณจะสร้างตุ๊กตานางกวักขึ้นมา
เพื่อเป็นสื่อกลางในการเรียกวิญญาณของผีเจ้ามาเข้าสิงในตุ๊กตา
ก่อนจะถามตอบทำนายอนาคตหรือเรื่องที่อยากรู้ผ่านวิญญาณในตุ๊กตา
โดยตุ๊กตาจะบอกคำทำนายต่างๆผ่านการเขียนทราย
เพื่อสื่อสารกับผู้ที่ขอคำทำนายนั่นเอง
พิธีต่อมาเขาใช้ไม้ขานแม่ม่ายมาเสี่ยงทาย
หันรวยนี่ลงเบิ่งก็ได้หันรถหันรวยนี่ให้ไม่นี่ลงเบิ่ง ลงลงลงลงลงลงลงพุทธานิมนต์ธรรม
นิมนต์สังฆานิมนต์ลงลงลงลงลงลง นี่คือพิธีกรรมเสี่ยงทายงั่งเสพสุข หรือเสี่ยง
ถ่ายแรงครูทางอาจารย์ผู้ทำพิธีเล่าให้
ฟังว่าเป็นพิธีที่เรียนและสืบทอดทำกันมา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
ทายเรื่องราวเหตุการณ์ชีวิต หรือเสี่ยงทายวัต
ถุมงคลต่างๆซึ่งในการทำพิธี
จะต้องใช้ไม้คานแม่ไม้ มาทำพิธีปลุกเสก
และบอกกล่าวกับครูบาอาจารย์เท่านั้น ไม่
ขานถึงจะมีชีวิตและจะทำนาย
ตามที่สั่งส่วนเหตุที่ใช้ไม้ขานแม่
มายในการทำนายก็เพราะว่า
แม่ม่ายเป็นหญิงสาวที่มี
อาถรรพ์ตรงตามตำราที่
ว่าดวงจะแข็งมาก จึงนิ
ยมนำไม้คานแม่ม่ายมาประกอบพิ
ธีเพื่อให้มันขลังหรือ

ทายนั่นเอง พิธีกรรม